เพราะว่าแม้จะตัดสินใจที่จะเลิกกันแล้วนะครับ

ฝ่ายชายอยู่ชั้นสองฝ่ายหญิงอยู่ชั้นล่าง

แล้วก็ล่าสุดเมื่อคืนนี้ฝ่ายชายควักปืนออกมายิงฝ่ายหญิง
แล้วก็ไม่ได้ยิงคนเดียวด้วย ยิงคนในครอบครัวด้วย ค่ะ
คือยิงพ่อของฝ่ายหญิงและยิงแม่ของฝ่ายหญิงด้วยนะครับ
เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตตายคาบ้านสองศพ
แล้วก็มีบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งรายนะครับ

ที่อำเภอภัยสาลีจังหวัดนครสวรรค์
ก็มาพบศพของนางมานพแก้วคำอายุ สี่สิบเจ็ด ปี

พบศพของนายถวยพุทธรักษาอายุ เจ็ดสิบ ปี
ซึ่งเป็นพ่อของนางมานพ
ก็เสียชีวิตที่บริเวณบันไดขึ้นบ้าน
ซึ่งเป็นบ้านของนายถวยที่ปลูกติดกันกับบ้านของลูกสาว
และบนบ้านนี้นะฮะก็ยังพบนางนิดพุทธรักษาภรรยาของนายถวย
หรือว่าเป็นแม่ของนางมานพอายุหกสิบแปดปี

เจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
จากการสอบสวนญาติของผู้ตายและผู้บาดเจ็บ
ก็ทราบว่าผู้ก่อเหตุนั้นก็คือนายจันทวงแก้วคำหรือว่านายเนธ
อายุ สี่สิบเจ็ด ปีซึ่งเป็นสามีของนางมานพผู้ตาย
โดยใช้ปืนไม่ทราบขนาดยิงทั้งสามคน
ทั้งสามคนเกี่ยวข้องยังไงกับนายเนธ
อย่างที่บอกไปนางมานพคือเมียของผู้ตาย
ส่วนนายทวนเป็นพ่อตา
แล้วก็นางนิดเป็นแม่ยายของนายเนธ
จากการสอบถามน้องสาวของนายทวนนะครับนายถวยเนี่ยนะฮะ
น้องสาวนายถวยน้องสาวผู้ตายก็ให้ข้อมูลบอกว่า
นายจันทวงกับภรรยาเมื่อก่อนก็ใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน
อยู่ที่บ้านหลังนี้แหละครับทำไร่ทำสวน
แต่ทีนี้เมื่อปีที่ผ่านมาทั้งคู่ทะเลาะกันหนัก
ต่างคนถึงกับต่างประกาศกันว่าจะแยกกันอยู่
แต่มันไม่สามารถที่จะแยกบ้านกันอยู่ได้ไงคุณ
ทีนี้ก็เลยตัดสินใจครับฝ่ายชายอยู่ข้างบนชั้นสอง
ฝ่ายหญิงพักอาศัยอยู่ชั้นล่าง ไม่ยุ่งเกี่ยวกัน
กินข้าวกินปลาก็ไม่กินร่วมกันนะครับเหมือนตัดขาดชีวิตกัน
แต่ว่าตัวของนายจันทวงศ์ผู้ก่อเหตุ
ก็ยังคงหึงหวงฝ่ายหญิงเสมอมา
และบางครั้งมีปากเสียงทะเลาะกันรุนแรง
มีขึ้นมึงขึ้นกูมีการด่าทอไปมา
มีการตบตีและทำร้ายร่างกายกัน
อันนี้ญาติได้ให้ข้อมูลกับตำรวจนะ
แล้วชาวบ้านก็เห็นบอกว่าโอ้โหเขาตีกันบ่อย
แล้วก็บางครั้งตัวฝ่ายชายผู้ก่อเหตุเองก็เอาปืนมายิงขึ้นฟ้า

ขู่ว่าเดี๋ยวจะฆ่าครอบครัวฝ่ายหญิงให้ตายทั้งครอบครัวเลย
ทีนี้ครับตัวทางญาติตัวภรรยาตัวทางญาติตัวทางบ้านเองเขาก็กลัวนะครับ
และท้ายที่สุดมันก็เกิดเหตุจริงนะครับ

เพื่อนบ้านเล่าให้ฟังบอกว่าได้ยินทั้งคู่ทะเลาะกันอีก
แต่ก็ไม่มีใครกล้าที่จะไปห้ามนะครับ

ทีนี้ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด
ก็ออกมาเฉง้อดูแต่ไม่กล้ามาตรงจุดเกิดเหตุนะ

ทีนี้ครับตำรวจได้มีการตรวจสอบบริเวณบ้านทั้งหมดนะฮะ
ก็พบหัวกระสุนตกอยู่เกลื่อนเต็มไปหมดเลยนะครับ
ตำรวจก็เร่งจัดกำลังไล่ล่ามือปืนอย่างหนัก
เพราะคาดว่ามือปืนคือนายจันทวงศ์จะนำปืนติดตัวไปด้วย
แต่ตำรวจบอกว่าคงจะจับตัวได้เร็วนี้นะครับ
ล่าสุดญาติญาติแล้วก็เพื่อนบ้านได้ช่วยกันจัดเตรียมสถานที่จัดงานศพ
พ่อลูกที่สาราวัดวังกระโดน้อย
โดยขณะนี้ศพยังอยู่การระหว่างผ่าพิสูจน์
ที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชาบรักษ์นะครับ
ส่วนอาการของนางนิดนะฮะ
ซึ่งเป็นแม่ยายของผู้ก่อเหตุนะฮะแล้วก็เป็นแม่ของผู้ตายเนี่ยนะครับญาติให้ข้อมูลว่านางนิดเนี่ยยังอาการสาหัสอยู่แพทย์เนี่ยยังไม่สามารถผ่าตัดได้นะครับ ในส่วนของคดีนั้นตำรวจสภ.ตะคร้อได้เตรียมออกหมายจับนายจัน
ในช่วงบ่ายวันนี้แล้วก็ต้องตามไล่ล่านะครับ